ไปดูอีกความสำเร็จหนึ่งนะครับของน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ
กับการได้เหรียญทองซีเกมสมัยที่สามจากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับก็โชว์ฟอร์มสมราคาแชมป์โอลิมปิก สองพัน
หลังจากที่ไล่เตะคู่แข่งจนคู่ต่อสู้ไม่มีแต้ม
คว้าเหรียญทองซีเกมไปครองตามความคาดหมายครับ

ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเบอร์หนึ่งของโลก

ได้บายในรอบแรกมาลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
เอาชนะวูทิตุงจากเวียดนามขาดลอย ยี่สิบสี่ต่อสี่ คะแนน
เข้าไปชิงชนะเลิศพบไดซีอูจูรุสจากเมียนมาร์
ก่อนเอาชนะไปชนิดที่เรียกว่าเด็ดขาด ยี่สิบเก้าต่อศูนย์ คะแนน
คว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่สามไปครอง
จากชัยชนะนัดนี้ทำให้น้องเทนนิสไม่แพ้ใครมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า วัน
หรือ สาม ปี ห้า เดือน ยี่สิบหก วัน
นับตั้งแต่แพ้คิมโซฮูจากเกาหลีใต้
ศึกเวิลด์กรังปรีไฟนอลเมื่อปี สองพันสิบ
หลังจบการแข่งขันน้องเทนนิสบอกว่าไม่พอใจฟอร์มของตัวเอง
เพราะมีอาการหมดแรงในรอบรองชนะเลิศ
หลังนอนโรงพยาบาลมา สิบ วันจากการรักษาโควิด สิบเก้า
หลังจากนี้จะขยับไปเล่นรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัม
เพื่อค้นหาเป้าหมายใหม่ให้ตัวเอง
ประคองตัวมาได้ค่ะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่ากลับไปก็จะต้องซ้อมหนักมากกว่าเดิมเพื่อที่จะแบบว่าไปแข่งในแมตช์หน้าจะได้ไม่เกิดอาการล้าแบบนี้อีกค่ะก็แบบว่าโค้ชก็บอกว่าไม่ต้องเอาคำเจิมค่ะอยากให้เขาเล่นให้จนจบถึงยกสามค่ะ เพราะว่าก็รู้จักกันด้วยแล้วก็แบบไม่อยากเตะจนแบบให้หยุดเกมค่ะเออถ้าหนูยังเล่นอยู่หนูก็อยากจะลงแข่งขันค่ะ
เพราะว่าแมทซีเกมหนูคิดว่าไม่ใช่เวทีที่จะมาหาประสบการณ์
เพราะว่ามันเป็นแมทมหากรรมที่ยิ่งใหญ่สำหรับหนู
อย่างหนูมาแข่งครั้งแรกหนูก็ยังแพ้เลย
ผลงานอีกสองรุ่นรุ่นไม่เกินหกสิบสองกิโลกรัมหญิง
ใบเตยศศิการทองจันทร์ได้เพียงเหรียญเงิน
รุ่นไม่เกิน แปดสิบเจ็ด กิโลกรัมชาย
มาวินอธิสารรัฐคว้าเหรียญทองไปครอง

เวียดนามนำเป็นอันดับหนึ่งมีหนึ่งร้อยห้าสิบสามทอง
อันดับสองไทยมีหกสิบสองทอง

อันดับสามสิงคโปร์มีสี่สิบสี่ทอง
อันดับสี่อินโดนีเซียมีสี่สิบสองทอง
และอันดับห้าฟิลิปปินส์มีสี่สิบทอง
อำนาจอัญญธนาถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุล
รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม